ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเชื่อว่านี่คือปฏิหาร
ในงานพระในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพร่างของหลวงพ่อฉลวยครับ
ปรากฏเปลวไฟลักษณะคล้ายกับคน
เปลวไฟนี้เขาบอกเหมือนท่านั่งสมาธิ
และยังมีอีกฮะยังมีเปลวไฟที่หน้าคล้ายกับหลวงพ่อฉลวยด้วย

ภาพเหล่านี้ลูกศิษย์ถ่ายเอาไว้ได้ครับ
นี่ครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อฉลวย
ซึ่งท่านอายุ แปดสิบสาม เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดควนสะบัว
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
เชื่อว่าภาพที่เห็นนั้นคือปฏิหารย์ครับ
หลังจากมีพิธีพระราชทานเพลิงศพร่างของหลวงพ่อฉลวย

พระอินหลวงตาอินท่านนี้ครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าหลวงพ่อฉลวยเนี่ย
ท่านอายุ แปดสิบสาม บวชมาแล้ว ยี่สิบเก้า พรรษา
เดี๋ยวลองดูข้อมูลครับหน้าจอ
ท่านมรณภาพ สิบสอง มีนาคมตอน สี่ทุ่มสามสิบหก นาทีครับ
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคทางเดินหายใจ
หลังจากนั้นลูกศิษย์ลูกหาต่างก็โศกเศร้าเสียใจ

แล้วก็มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลนานสิบวัน

มีพิธีพระราชทานเพลิงศพร่างของหลวงตา
ในพิธีดังกล่าวมีเปลวไฟลุกโชดช่วงขึ้นมา
คนก็บอกว่าโอ้โหถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลยครับ

ภาพนี้เขาบอกว่าเหมือนภาพคนนั่งสมาธิ
และนี่คือภาพที่บอกว่าคล้ายกับรูปหน้าของคน
ลอยขึ้นมาบริเวณจุดที่มีการทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เป็นปฏิหารจากหลวงตาหลวยหรือเปล่า
ลูกศิษย์ลูกหาก็ล่ำลือกันไปครับ
นะฮะ หลวงตาอิ้นบอกว่าก่อนที่หลวงพ่อฉลวยท่านจะมรณภาพเนี่ย
ท่านพูดกับหลวงตาอิ้นว่าช่วยกันดูแลวัดนะ
ก็เลยเชื่อว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อาจจะเป็นด้วยความรักและความเป็นห่วงวัด
อัฐิของหลวงตาหลวยตอนนี้ก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
และเก็บไว้ในโกรธให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้บูชา
ด้านซ้ายหน้าจอครับนี่นะฮะ
ลูกศิษย์และชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเลื่อมใสศรัทธา
หลวงพ่อหลวยหรือว่าหลวงตาหลวยมาก
ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่งดงามมีอิทธิฤทธิ์อันนี้ชาวบ้านเชื่อนะ
เป่าสิ่งไม่ดีเสกน้ำมนต์ให้ขับไล่สิ่งอัปมงคลต่างได้
ก็เลยเชื่อว่าเหล่านั้นที่เห็นในภาพที่ถ่ายได้
คือปฏิหารจากหลวงพ่อหลวย หรือว่าหลวงตาหลวยนั่นเองนะฮะ

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันได้
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เริ่มใส่ศรัทธาในพระศาสนากับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ
ค่ะ ก็แปลกดีจริงๆอะนะคะ